จากเหตุการณ์ที่คนร้ายไปฆ่าชิงรถในพื้นที่ภาคใต้
เพื่อทำเป็นคาร์บอมทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคน
และเกิดเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เด็กสองคนนั้นกลายเป็นลูกกำพร้า

และวันนี้ยังคงทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
และขอให้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นรายสุดท้ายนะครับ
เด็กชายสุภกรภูววิมลหรือว่าน้องแม็กซ์อายุสิบสองปี
ก็เปิดเผยความรู้สึกหลังจากต้องสูญเสียทั้งคุณพ่อและคุณแม่นะครับ

บอกว่าแม้จะได้ยินข่าวความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาตลอด
แต่ไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของตนเอง
และยังคงทำใจไม่ได้ต้องสูญเสียบุพการีไปนะครับ
พร้อมฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ให้ช่วยแก้ไขปัญหาความไม่สงบ

โดยขอให้เหตุการณ์นี้เป็นรายสุดท้ายครับ
มัน อึดอัดในใจไม่อยากให้เข้าไปครับ เราร้องไห้ไหมครับ ลองครับ
ขอร้องให้ท่านแม่ท่านแม่ทัพยุติเรื่องแบบนี้ด้วยครับ
ขอให้พ่อแม่ผมเป็นรายสุดท้าย
ก็เป็นเสียงจากน้องคนหนึ่งฝากไปถึงท่านแม่ทัพนะครับ
ปัจจุบันครับน้องแม็กซ์อาศัยอยู่ที่บ้านยายครับ
ที่มีอายุมากแล้วแล้วก็ต้องดูแลน้องสาวอีกคนนึงวัยเพียงหกขวบ
เมื่อสูญเสียทั้งคุณพ่อและคุณแม่ไปพร้อมกันทั้งสองคนต้องกลายเป็นเด็กกำพร้า

อยากจะขอความช่วยเหลือเรื่องทุนการศึกษา
เพื่อให้มีความรู้ติดตัวไปประกอบอาชีพเลี้ยงทั้งยายแล้วก็เลี้ยงทั้งน้องสาวรวมทั้งตัวเองในอนาคตได้ครับ
ทางนี้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่นายกาดพฤษขอไปครับนายกาดพลภัววิมลอายุห้าสิบเอ็ดปี
แล้วก็นางธิตภาภูววิมลอายุสี่สิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นสองสามีภรรยานะครับกรีดยางพาราในสวนอยู่ที่หมู่หกตำบลท่าม่วงอำเภอเทพา
ถูกคนร้ายเข้าไปทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตเพื่อชิงรถกระบะไปประกอบเป็นระเบิดคาร์บอม
ก่อนนำศพของสองคนนี้ไปโยนทิ้งแม่น้ำเทพาครับ
กระทั่งมีคนไปพบศพวันที่หนึ่งมีนาคม
ส่วนรถกระบะคนร้ายก็ขับไปจอดทิ้งไว้ที่บ้านตาแปดหมู่ห้าตำบลปากบางอำเภอเทพา
แต่โชคดีเจ้าหน้าที่สามารถเก็บกู้ได้ทันครับ